แต่ที่ดินแดงก็เหมือนกับทุกวันในช่วงเวลานี้
ยังไม่ได้ยุติยังไม่ได้แยกย้ายนะครับ

ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ
สวรีประชาธิปไตยจะยุติการชุมนุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงแห่งนี้ต้องเรียกได้ว่าเริ่มมีความตึงเครียดขึ้นมาแล้วนะครับ
เพราะว่ากลุ่มกว่าสองชั่วโมงที่กลุ่มมวลชนมารวมตัวกันอยู่บริเวณจุดนี้

ทางกลุ่มมวลชนนั้นมีการเบิ้ลเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังลักษณะแบบนี้
สลับกับเสียงจุดประทุดจุดประทัด
แล้วก็ปลาพุกขึ้นไปบริเวณทางด่วนดินแดงตลอดเวลาด้วยนะครับ
ซึ่งทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้นทำได้แค่เพียงยิงกระสุนยาง
แล้วก็ยิงแก๊สน้ำตาลลงมาจากบริเวณทางด่วนดินแดงที่อยู่บริเวณลักษณะนี้
ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ากลุ่มมวลชนนั้นไปกระจุกตัวกันอยู่บริเวณใต้ทางด่วนดินแดง
นั่นก็คือสมรภูมิที่จะสามารถ ดูลาดเหลาจากทางตำรวจที่อยู่บริเวณด้านบนของสะพานได้
ด้านซ้ายมือผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูครับ
ซ้ายมือซึ่งเป็นบริเวณทางด่วนดินแดงขาออกที่จะมุ่งหน้าไปยังบ้านพักคนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ไม่มีกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนั้นแล้วเนื่องจากว่าเป็นที่ค่อนข้างโล่ง
กลุ่มมวลชนนั้นจะไปอยู่บริเวณตรงถนนทางด่วนขออภัยครับตรงถนนดินแดงฝั่งขาวิภาวดีฝั่งขาเข้า
ที่จะมุ่งหน้ามาที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับ
กลุ่มมวลชนเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปบริเวณจุดนั้น
แล้วก็ขี่กันออกมาเพื่อที่จะไปปลาผู้ปลาประทัดใส่ทางตำรวจควบคุมฝุงชนที่อยู่บริเวณจุดนั้น
เหนือจากจุดนี้แล้วคุณภาคภูมิครับ
ตอนนี้ทั้งกลุ่มมวลชนเริ่มทยอยไปรวมตัวกันที่บริเวณแยกประชาสงเคราะห์นะเป็นที่เรียบร้อย
เพราะคุ้นชินกับการที่ถูกตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยมีการกระชับพื้นที่เข้ามา
และหากว่ามีการกระชับพื้นที่เข้ามาก็จะไปรวมตัวกันที่บริเวณจุดนั้น
วันนี้เป็นที่น่าสังเกตครับว่าทางตำรวจควบคุมฝุงชนนั้น
ค่อนข้างมีความอรุมอร่วยมากพอสมควร
ยังไม่มีการเริ่มปฏิบัติการกระชับพื้นที่
หรือว่าเข้ามาควบคุมพื้นที่อยู่บริเวณจุดนี้
แตกต่างจากหลายวันที่ผ่านมานั่นเองครับคุณภาคภูมิครับ

ยังไงเดี๋ยวตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับคุณภูริพัฒน์นะครับ

ถ้าดูจากคุณภูริพัฒน์รายงานเข้ามาวันนี้เนี่ย
ดูไม่ค่อยดุเดือดเหมือนกับสองสามวันที่ผ่านมา
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งคือเจ้าหน้าที่อาจจะพยายามจะอะ
รวมกลุ่มตรงนี้แต่ถ้าไม่ได้แตกกระจายหรือว่าแยกย้ายเคลื่อนไปไหน